ล่าสุดที่นครศรีธรรมราชวันนี้เป็นยังไงนะคะผู้สื่อข่าวของ
เราอยู่ในพื้นที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตั้งแต่เมื่อคืนจน
เช้าวันนี้เนี่ยฝนยังตกไม่หยุดเลยนะ ฝนตกต่อเนื่องเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
ติดตามจากคุณสุพัตราศรีปัชชิมผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีรายงานมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

ได้เข้าสำรวจตามถนนเส้นทางต่าง
ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะคะพบว่าบางจุดน้ำได้ลดลงแล้วกว่า
ห้าสิบเซนติเมตรนะคะแต่ว่าสภาพอากาศนะตอนนี้นะคะ
ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่
สิบห้า ร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราช
วางจุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาทเมตรต่อชั่วโมง
ทั้งหมด สิบแปด จุดค่ะ เพื่อเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังสูงในตัวเมืองออกสู่ทะเล
โดยหากปริมาณฝนตกน้อยลงพื้นที่เขตเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ประธานที่สิบห้ากล่าวว่าทุกๆปีจะต้องนำเครื่องสูบน้ำเตรียมพร้อม
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา สาม เดือน
ซึ่งปีนี้ปริมาณน้ำค่อนข้างมากเมื่อเข้าสู่หน้ามรสุม
และปกติปริมาณน้ำจะมากและท่วมหนักในช่วงปีใหม่ค่ะ
น้ำมันท่วมในเขตเทศบาลเยอะ น้ำมันสูงเยอะ
แล้วก็ระบายออกให้ช่วยเหลือชาวบ้านที่ว่าตามพวกตามซอยน้ำจะท่วมมาก
เพราะว่าไม่มีท่อระบายยังมีน้อยแต่แต่ต้องออกมาถนนใหญ่
แล้วก็มีท่อระบายแล้วก็ระบายออกไป
สำหรับอุปสรรคของการระบายน้ำคือต้องคอยเก็บขยะจำนวนมากนะคะ
ที่ไหลเข้ามาอุดตันเครื่องสูบน้ำ
เจ้าหน้าที่จึงต้องคอยเก็บขยะและตรวจสภาพเครื่องสูบน้ำทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ส่วนน้ำตามคูคลองต่างนะคะที่อยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ระดับน้ำลดลงทำให้การระบายน้ำลงสู่ทะเลค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ
สำหรับถนนสายหลักแม้ว่าน้ำจะลดลงบ้างแล้ว
แต่ว่าในส่วนของซอยต่างๆนะคะซึ่งเป็นส่วนจุดเชื่อมของถนนสายต่างๆก็ยังคงมีปริมาณน้ำท่วมสูงนะคะ
ในขณะที่ฝนก็ยังคงตกลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนกระทั่งถึงช่วงเช้าค่ะ
สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ